ข่าวดีสำหรับผู้ใช้บริการรถบขสแล้วก็รถร่วมของบขส.
ตอนนี้เขาประกาศลดราคาค่าโดยสารลงประมาณ หนึ่ง สตางค์ต่อกิโลเมตร
หลังจากที่ราคาน้ำมันนั้นก็ปรับลดลงมาอย่างต่อเนื่อง
รถโดยสารบขศและรถร่วมบขศ.
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
เสียค่าโดยสารลดลง หนึ่ง สตางค์ต่อกิโลเมตร
ยกตัวอย่างนะครับหากจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่
ระยะทาง หกร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร
จ่ายค่าโดยสารลดลงประมาณ หก บาทครับ

ราคาจะอยู่ที่ลดลงมา สี่ บาท
ในเส้นทาง สี่ร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตร
ภูเก็ตนะครับระยะทาง แปดร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร
ราคาจะปรับลดลงมาประมาณ แปด บาท

ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร ราคาจะลดลงมาไม่เกิน สอง บาทครับ

ระบุว่าเหตุผลที่คณะกรรมการขนส่งทางบกกลาง

เพราะราคาน้ำมันดีเซลเชื้อเพลิงหลักของรถโดยสารนั้น
ปรับลดต่ำกว่า ยี่สิบ บาทต่อลิตร

จึงควรจะปรับให้สอดคล้องกับราคาต้นทุนของเชื้อเพลิง
ซึ่งจะไม่กระทบกับผู้ประกอบการด้วยนั่นเอง
ครับ ก็เดินทางกันได้ช่วงนี้นะครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายได้พอสมควรทีเดียว ค่ะ